แฟนคลับในไทยว่าแน่นแล้วแฟนคลับต่างประเทศแน่นยิ่งกว่าค่ะ
และตอนนี้นะจ๊ะหนุ่มโอ้เนี่ยไม่ปล่อยให้แฟนคลับต่างแดนรอนาน
เตรียมบินไปหาแล้วค่ะทุกคน

คือโอ้บอกว่าสถานการณ์ที่ต่างประเทศดีขึ้น

ตอนนี้ก็เริ่มที่จะมีงานติดต่อเข้ามาแล้ว

หรือว่าเป็นงานละครอะไรยังไงเนี่ย
โอ้บอกว่ามีถ่ายละครปลายปี
น่าจะได้เคลียร์คิวแบบลงตัวนะคะ
แล้วถ้ามีโอกาสรับงานต่างประเทศ
ก็จะได้ถือโอกาสบินไปพักผ่อนด้วย
เดี๋ยวไปฟังเสียงโอ้กันหน่อยค่ะ ได้ไปครับเดี๋ยวคงเขาเขาคงจ้างไปผมก็รอ
ครับผมพร้อมเดินทางตลอดครับแต่ขอถ่ายละครก่อนแป๊บนึงครับผมแอบมีกังวลบ้างครับแต่เราเราก็พยายาม
เองแล้วก็พยายามแบบให้ปลอดภัยที่สุดอะครับ หล่อจังเลยนะคะน้องโอ้ งานแน่นๆเลยนะ
ในงานเดียวกันนี้คุณผู้ชมเจอสองหนุ่มไอซ์พาริสนะคะแล้วก็น้องสกายวงระวี
ก็เลยต้องถามกันหน่อยนะทิศทางการทำงานในวงการจะเอายังไงดี
หลังจากที่ต้นสังกัดอย่างนาดาวเขาประกาศปิดตัวลงไป
คือทั้งคู่ก็บอกว่ารู้สึกใจหายนะเพราะว่ารักแล้วก็เติบโตมากับนาดาว
ตอนนี้นะคะก็ต้องดูแลตัวเองไปก่อน
ไอซ์เนี่ยมีผู้จัดการส่วนตัวอยู่แล้ว
ส่วนสกายเนี่ยเขามีมัมเมเจอร์
ก็คือให้คุณแม่เป็นคนดูแลทุกอย่างให้นั่นเองนะคะ

ตอนนี้ผมให้คุณแม่ดูไปก่อนครับ
เหมือนเราต้องออกไปข้างนอกไปบินด้วยตัวเองก็
มีความกังวลเหมือนกันแหละว่า อะไร
ถ้าแบบเกิดอะไรที่แบบเราต้องตัดสินใจเอง

จริงก็จริงผมเนี่ยก็คืออยู่กับพี่ชมพู่เป็นผู้จัดการจริง
จริงๆสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าตอนนี้มันคือ
ทำทุกอย่างเหมือนเดิมทีมงานทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยครับผม

แต่แค่เหมือนออกออกมาทำเองบ้างอะไรอย่างนี้ นะคะ ก็ติดตามผลงานต่อไปเนาะ